คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
เอาละครับวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยในสถานีผีดุของเราครับเป็นหนึ่งนักเล่าหนึ่งในนักเล่าของโซเชียลครับที่เขามีเอกลักษณ์การเล่าเป็นเฉพาะตัวของตัวเองครับนั่งอยู่กับผมตรงนี้ฮะสวัสดีครับคุณสอนครับ สวัสดีครับเดี๋ยวถามคุณสอนก่อนเลยส่วนตัวเป็สวัสดีครับพี่แจ็คนคนที่เชื่อเรื่องผี มากน้อยขนาด

ก็มีลูกเยอะมีลูกทั้งหมดสิบคน

ซึ่งหมู่บ้านที่รอบๆก็จะเป็นบ้านพี่ป้าน้าอา

แล้วบ้านตากับยายจะเป็น center อยู่ตรงกลาง
ซึ่งลักษณะบ้านก็เป็นบ้านไม้ยกทรงสูง

ด้วยความที่ว่า นาแตนเขาเป็นลูกคนสุดท้อง
ก็เลยจะได้ความรักจากพี่ๆน้องๆกับตายายเป็นพิเศษ
แน่นอนว่าคนสุดท้องคนสุดท้องครับก็
ลักษณะบ้านจะพิเศษหน่อยก็คือจะมีสร้างห้อง
โดยใช้ไม้กั้นขึ้นมาแล้วก็มีประตูปิด
เป็นห้องนาแตนออกจากห้องมาก็จะเป็นตู้กับข้าว

เป็นเหมือนกระดายสองข้างต่างระดับไปก็เป็นห้องครัว
ซึ่งในหมู่บ้านผมมันจะคึกคักหน่อยเพราะว่า
คือป้าผมเนี่ยลูกคนโตของตายายเขามีแฟนเป็นร่างทรง

เจ้าพ่อเสือผมก็เลยจะอยู่กับของพวกนี้มาค่อนข้างเยอะ

แต่เป็น ตำหนักเหมือนเขาแบบเป็นเป็นบูชาพวกกุมารกุมารอะไร ครับ เออ เอ

ครับผมก็ณแตนอาจจะเป็นน้องคนสุดท้อง
ก็อายุจะห่างจากเหมือนประมาณเหมือนลูกหลง
ก็จะห่างจากพวกพี่น้องค่อนข้างเยอะ
บุคลิกของนาแตนเป็นผู้หญิงอัธยาศัยดีนะครับ

เอกลักษณ์ของเขาเลยคือเขาเป็นคนที่ยิ้มยิ้มสวย

ก็ธรรมดาก็มีคนมา จีบมาติดพัน
พอเข้าวัยสาวนะอายุยี่สิบกว่านะครับ

ของนาแตนเขาทำพวกไม้วงกบประตู อ่า ครับ
ทีนี้มันมีอยู่เหตุการณ์วันหนึ่งครับ
ก็คือในบ้านผมนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมโล่งใช่ไหมครับ
มุมขวาตาจะนอนมุมซ้ายยายจะนอนเขาจะแยกกันนอน
ผมก็จะนอนติดห้องนาแตนแต่ก่อนบ้านโบราณจะมีกระดายขึ้นอย่างนี้
ผมจะนอนตรงกระดายถ้าใครมาเนี่ยผมจะเห็นก่อน

แล้วคราวนี้มันมีคืนนึงผมได้ยินเสียงปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
แล้วก็มีการจุดประทัดผมก็ตกใจตื่นขึ้นมา
ผมก็ดูนาฬิกาประมาณสามทุ่มกว่า ผมก็ลงไปข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
มันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เขาเรียกกันว่าลาหูอมจันทร์
พอมีราหูอมจันทร์ก็จะทำเสียงดัง
ตีขับไล่กันอย่างเงี้ยบ้านลุงบ้านป้าก็ออกมากัน
ทีนี้ลุงคนที่สองลุงลูกคนที่สองของตากับยายครับเขาก็ออกมา

แล้วเขาก็ถือปี๊บอะไรมาตีปึ้งแล้วก็มีปืนแก๊ปสะพายเขา
ทีนี้พอราหูมันคลายพระจันทร์มันก็กลับมาสว่าง
ประมาณสิบกว่าคนกำลังแยกย้ายกลับเข้าบ้าน
แต่ทีนี้สิ่งที่แบบว่ามันทำให้เราสะดุดอะ
แล้วทุกคนต้องหันกลับไปมองก็คือมันมีเสียงร้องของนก
นกแสกมันร้องมันร้องดังมาก
แฟกแฟกแล้วทุกคนหันไปตามเสียงนกแสกก็คือมันเป็นหลังหลังคาบ้านของลุงคนที่สอง อ่า

ไม่บินครับเกาะบนหลังคาเกาะหน้าร้องครับ
แล้วคราวนี้โบราณเขาบอกว่าถ้านกแสกบินข้ามหรือเกาะบ้านใครบ้านนั้นจะมีคนตาย

ลุงคนที่สองก็เอาปืนแก๊ปที่มาสะพายแล้วก็เล็งไปที่นก

พอยิงออกไปปุ๊บแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตกกระใจขึ้น
กระสุนมันโดนนกตัวนั้นครับแต่สิ่งที่

ทุกคนตกกระใจกันหมดทุกคนวิ่งไปดูกันหมด

แต่สิ่งที่ตอนที่แบบกระสุนมันโดนแล้วมันหล่นเป็นเสียงผู้หญิงร้อง

คืนหนึ่งครับเป็นคืนวันศุกร์ผมก็กลับมา

ผมจะตื่นมาเพราะผมได้ยินเสียง

ใส่เสื้อขาวกางเกงสีดำนะครับ
แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่เสื้อชมพู
แล้วก็กางเกงหรือกระโปรงไม่มั่นใจสีดำ
ก็ไม่มีอะไรครับก็หลับไปตื่นเช้ามา
ก็เป็นวันเสาร์ก็เรียนตามปกติกับพี่กับน้อง
แต่สิ่งที่เห็นว่าคือมันมีรถกู้ภัยเข้ามา
เขามาถามว่าเฮ้ยบ้านเนี้ย
บอกใช่ครับแล้วคนโตไปไหนหมดล่ะ
ให้หนูบอกอ๋อตาไปเลี้ยงวัวครับยายไปขายของที่ตลาด
ก็มีแต่ป้าก็ชี้ไปตรงป้าบ้านป้าที่ว่าเป็นร่างทรง

เขาเขาก็ลงจากรถไปแล้วเขาคุยกับป้าที่เป็นร่างทรงนะฮะ
สักพักหนึ่งก็ได้ยินป้าตกใจ

แล้วก็ขึ้นรถออกไปแล้วขับไปที่ไปรับยายมา
แล้วก็มาเอาเสื้อผ้ากันก็เลยถามยายว่าเกิดอะไร
แต่คือด้วยความที่เป็นเด็กมันยังไม่ได้คิดอะไรมาก

เพราะว่าตอนนั้นก็อายุสิบกว่าขวบ
แค่รู้รับรู้ข้อมูลอย่างเดียวว่าตาย ว่าตาย

ตอนนี้ศพอยู่ที่ อรันอยู่โรงพยาบาลอรันใช่ครับ
ก็ให้ไปรับศพกลับมาที่เหลือก็ไปที่วัดกันนะ
ก็ไปช่วยเก็บฝาสาราเพราะวัดห่างจากบ้านประมาณสักสามกิโล
น่าจะประมาณสักช่วงสี่โมงเย็นกว่าก็มีรถกู้ภัยวิ่งมาที่วัด
เราก็เห็นแล้วเอาศพมาแล้วศพเขาก็ใส่โลงมาแล้ว ครับ
แล้วก็ยกศพจากโรง มาวางที่โต๊ะที่จะเตรียมรดน้ำศพ
แล้วก็มีผ้าขาวคุมเนอะ เขาก็เปิดหน้ามา
ผมก็เห็นก็เป็นณแตนก็ยังเป็นคนเหมือนคนนอนหลับปกติ
หน้าเขาจะค้ำๆหน่อย ก็คือเหมือนก็เลยมารู้ทีหลังว่าเขาตายเพราะถูก ครับ

เหมือนโดนรัดเหรอครับผม

ซึ่งเหมือนกับที่เราเห็นคนทะเลาะเอ้ย เมื่อคืน

ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าเราคิดว่าเป็นลุงกับป้าทะเลาะกัน
เขาก็ไปแบบไปจับผมรูปตลอดเวลา

แต่ผมว่าด้วยความที่อยากรู้ก็สอบไปดู

ไหลออกมาแล้วเขาก็เอาแบบเช็ดชู่ซับ
พอทำเสร็จก็เอาศพใส่โลง
ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอกำลังจะสวดพระอภิธรรมในช่วงหกโมงเย็น

อยู่ดีก็แบบหงายหลังอะ
เราลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้าไปหายาย
แล้วก็แม่แม่หนูเจ็บหนู
ยังไม่อยากตายมันทำหนูมันทำหนู
ทุกคนในที่นั้นแม้กระทั่งเป็นเด็กก็รู้ว่ามันไม่ใช่การแสดง
และคนที่เข้ามาสิงป้าเราน่าจะเป็นใครก็คงจะเป็นน้าเป็นน้าแน่นะครับ
พอเสร็จก็หงายหลังไปปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาก็เหมือนกับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็มีตำรวจมา ก็มาบอกว่าตอนนี้ เขา กำลังเร่งทำคดีให้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใครแต่เขาว่าน่าจะเป็นคนในระแวกนั้น
เพราะต้องรู้การเคลื่อนไหวของของน้าเป็นอย่างดี
ก็ยายเขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะไม่เผาศพจนกว่าจะจับคนร้ายได้ อืม
กรรมตกที่ผมไง ถูกป่ะศพก็ไม่ได้เผา แถมผมต้องนอนติดห้องน้ำทุกคืน
ด้วยความที่เราเห็นภาพนั้นกลัวเป็นทุนเดินอยู่แล้ว
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนจินตนาการขึ้นมา
เวลาเรานอนแล้วจะได้เสียงคึกคักคึกคักคึกคักในห้องเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกกลัวใช่ไหมครับครับ
ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวที่ว่ามีคนพบเห็นดวงวิญญาณนาแตนค่อนข้างเยอะ
อย่างเช่นลุงข้างบ้านเห็นว่ามาเดินรอบบ้านอย่างนี้
แบบเหมือนเข้าบ้านไม่ได้แล้วก็ร้องไห้หน้าบ้านอะไรก็มีอย่างเงี้ยครับ อืม
จนผ่านไปประมาณสักน่าจะสี่เดือน
ก็ป้าคนที่เป็นร่างทรงครับก็เดินขึ้นมาบนบ้าน
ผมจำได้เลยผมกำลังนั่งกินข้าวแล้วดูโทรทัศน์อยู่
เขาเดินขึ้นมาเขาบอกแม่เมื่อกี้ไอ้แตนมันมาหาหนูอะ เออ
มันบอกว่าคนที่ทำมันกลับมาอยู่ในบ้านแล้วนะ

กลับมาอยู่ในบ้านที่ที่ในหมู่บ้านที่จังหวัดอรัญ
เหรอ ครับ เขาบอกว่าเนี่ยไปแจ้งตำรวจเลย

ยายเขาก็เลยไปบอกลูกคนโตแล้วก็ลูกคนที่สาม
ซึ่งลูกคนที่สามเขาจะมีตำแหน่งเหมือนแบบการเมืองท้องถิ่นอะ อ่า ครับ
เขาก็เลยประสานวอบอกตำรวจ
ซึ่งพออีกวันต่อมาตำรวจแจ้งว่าจับคนร้ายได้แล้ว
จริงเหรอ จริงครับจับคนร้ายได้จริง
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ยายเขาจะเอารถจากโรงพักพนมสารคามมารับ

สรุปว่าเป็นคนไทยหนึ่งแล้วก็เป็นคนงาน ต่างด้าวหนึ่ง ต่างด้าว อืม
เขาก็สารภาพนะว่าเขาชอบน้าน้าแตนผมมานานแล้วเพราะว่าน้าแตนสวย
คือในหมู่บ้านนั้นมันเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านของต่างด้าวส่วนใหญ่
แล้วก็คนไทยจะอยู่ส่วนน้อย พอน้าแตนเข้าไปก็จะเด่นอยู่คนเดียวอะ
เขาก็ชอบแล้วแต่เขาแบบว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่านาแตนมีแฟน
วันนั้นก็เลยเอาแฟนนาแตมาสอบว่า ทำไมวันนั้นไปส่งไม้ที่จันทบุรีทำไมไม่เอานาแตไปด้วย
เขาบอกว่าน้าแตงติดละครนั้นเขาเลยสบโอกาสตอนนี้ตอนที่น้าไม่อยู่ครับ
เขาเลยปีนขึ้นบ้านไปกะจะข่มขืน แต่ทีนี้นาแตนเป็นคนสู้สู้คน
เขาบอกว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่เขาขึ้นคล่อมประมาณกดแขนแล้วกำลังจะทำอะไรเงี้ย
น้าแตนใช้มือขวนหน้า อ่าเขาเลยเกิดโมโห อืม
ก็เลยบีบคอบีบจนนิ่งไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
แต่ถ้าปล่อยไว้เขาบอกว่าเขาเห็นหน้าชัดไง
แล้วเป็นคนใกล้เคียงกันด้วยเป็นหมู่เป็นบ้านบ้านใกล้

ไปที่ห้องน้ำแล้วไปเอาสายยางที่ต่อจากก๊อกมารัดคอ
เสร็จแล้วก็จับอ้าปากแล้วก็เอาน้ำมาใส่ขวดกรอกปากกรอกปาก
ออกปากให้เหมือนให้มั่นใจว่าตาย
เสร็จแล้วก็เอาศพมาไว้ใต้ถุนบ้านแล้วเอากองไม้ทับ
ทับทับทับทับไว้อืมทุกคนก็บอกมันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ มนา โหดโหดโหดเออ
สุดท้ายก็ พาไปทำประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ห่างจากโรงพักมาประมาณเกือบสิบโลอะ
ทางเข้าหมู่บ้านมันจะมีคลองแล้วก็มีสะพานไม้

ว่าปีนตรงไหนเดินตรงไหน

แล้วมันก็ร้องร้องแบบร้องโวยวายโวยวายเสร็จแล้วก็เนี่ย
ด้วยความที่ว่าตอนที่ก้มกราบตำรวจเขาไม่ได้จับ
ไม่ได้จับไม่ได้ประคองไงแล้วก็คนไปดูน้อย

บัดนี่ตำรวจเขาตกใจสะบัดมาก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงที่ผ่าน
พวกผมก็วิ่งตามไปตำรวจเขาก็วิ่งตามไล่จับ
พอไปถึงสะพานทั้งกุญแจมือครับมันโดดลงไปในน้ำเลย
โดดลงตู้มไปผมก็ไปยิงกันสะพานตำรวจก็ยืนแล้ว
ตำรวจเขาก็วิ่งทั้งสองฝั่ง แต่มันไม่โผล่
ตำรวจก็เลยเฝ้าไว้หนึ่งคืน มันก็ไม่โผล่
ก็เลยผมก็เลยกลับมาบ้านกันแล้วสุดท้ายเขาบอกว่า
ตอนนี้ไอ้คนต่างด้าวที่โดดสะพานเจอแล้วนะตายแล้ว
คือโดดไปปุ๊บก็จมตายเลย จมหายไปเลยครับแล้วมันมาพีคที่สุดก็คือ
พอคนไทยไปฝากขังที่เรือนจำเรือนจำจังหวัดผูกคอตายอีก
ผูกคอตายอีกทีนี้อะพอผู้ต้องหาทำสำนวนสารภาพหมดแล้วแล้วก็ตายหมดแล้ว
ก็เลยสรุปคดีเรียบร้อยจบ ยายเขาบอกว่า
งั้นก็ให้เขียนจดหมายไปบอกแม่ผม

งานอยู่ที่ไต้หวันด้วยกันเขากลับมาด้วยกันนะครับ

อืดเน่าแล้วก็เริ่มแห้ง
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงขาจนถึงช่วงหัวไหล่

ตั้งแต่หัวไหล่ถึงคอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมบูรณ์

เหมือนแบบว่าดีใจมีความสุข

เหมือนกับผ่านความทุกข์มาแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ เหมือนประมาณว่า
จับคนร้ายไม่ได้ก็จะไม่เผา ก็เอาศพมาทำ พิธีครับ เฮ้ย
เขาไว้สามวันแล้วก็ เผา เผาเสร็จก็เอากระดูกมาจะไปลอย อืม อืม
วันที่จะเอากระดูกไปลอยก็ไปนอนกันที่บ้านนะครับ
ก็เอารูป น้าผมเนาะมาไว้ที่ห้องเสร็จแล้วก็หันรูปอะ
ฝาผนังแล้วก็จัดที่นอนเพื่อให้แฟนใหม่แม่นอนคนเดียว
แล้วแม่เขาก็นอนกับผม พอตกกลางคืนผมจำไม่ได้ว่ากี่โมง
ได้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเพราะว่าตอนนั้นเราหลับไปแล้ว
เราก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากห้องน้าแตน เป็นเสียงผู้ชายร้อง อ่า
ยายายาทุกคนก็ลุกกันหมดแต่ตากับยายยังไม่ลุก
ผมกับแม่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดไฟดูแล้วแม่ก็บอกพี่พี่พี่เป็นอะไร
เปิดประตูเข้าไปดูก็เห็น น้าออสเขานอนแล้วก็ทำเงี้ย
ยายา เหมือนคล้ายคนละเมอ
ใช่เราก็เอาไปจับมือกันผมก็จับข้างนี้จับนี้แล้วเขย่า อื
เขาก็ไม่ตื่นนะฮะเขย่ายังไงก็ไม่ตื่น
ก็แม่เขาก็เลยแบบว่าเหมือนจะไปเรียกยายมาดูว่าเป็นไร
แต่เขาเห็นว่ายายกำลังจะลุก สักพักหนึ่งขอโทษนะครับ
ผมก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย เขาก็นอนอย่างนี้เขานอนอย่างเงี้ย
แล้วมืออยู่อย่างเงี้ยสักพักเขายกขาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ประมาณสี่สิบห้าองศายกอย่างนี้เลยนะครับขอโทษยกอย่างนี้ครับ
สักพัก ขาข้างนี้ก็ยกมาอย่างนี้เหมือนกัน อะครับแต่มือยังลอยอยู่นะ อ๋อเอ้ยเฮ้ย
ผมก็เอกใจว่าโหกล้ามท้องก็ต้องแข็งแรงมากเลยนะ
เหมือนเป็นการเกร็งกล้ามท้องตัวเองแล้วทำแบบยกขาขึ้นมา
แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วช่วงบริเวณก้นมันลอยขึ้นมาด้วย
เขาถูกลากเลยหัวกระแทกปักปักลงไปตรงห้องครัว
แล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นค้างอยู่อย่างนี้ค้างอย่างนี้ตอนที่ไม่ตื่น
จนยายเขาบอกว่าแตนอย่าทำแฟนพี่มึง
พอยายพูดจบแขนขาหล่นปึ้งแล้วเขาลุกขึ้นมาตะโกน
ลุกขึ้นมานั่งกันแล้วก็ตะโกนว่ากลัวแล้วสุดเสียงอะ
ร้องแบบ โอ้โหแบบร้องตะโกนดังแบบกลัวแล้ว
ผมก็ตกกระใจกันนะ พี่ป้าน้าอามาดูกันหมดเลย
เขาก็เลยบอกว่าเขานอนอยู่มีผู้หญิงใส่ชุดสีชมพู
กระโปรงสีดำแล้วก็เดินมาบอกว่ามึงเป็นใครมานอนในห้องกูทำไม
ไม่รู้จักมึงทำอย่างนี้มึงออกไปเลยนะ

มันพูดประโยคคำนี้ มันทำให้เราเอกใจแล้วลุงเราก็เอกใจ

เขาก็เลยถามเขาบอกว่า ถ้า ไม่พูดอะไรมา
ก็จะให้เหมือนจะให้นาแตนหลอกให้ตายอะไรอย่างนี้เขาขู่
เขาก็ด้วยความกลัวเขาเลยบอกว่าเขามีแฟนอยู่แล้วที่หนองคาย
แต่เขามาคบกับแม่ผมเขาเหมือนจะหลอก

ภาพมาเขาบอกว่าเขามีแฟนอยู่แล้วที่หนองคายเขาขอกลับหนองคายเลยละกัน
เขาก็แบบประมาณหลอกแม่ผมว่ามันยังไม่มีใคร ครับ
แล้วก็พอเห็นบ้านผมแบบเหมือนมีที่มีทางอะไรด้วยอะไรมันเขาคิดเหมือนคิดไม่ดีอะ
เขาก็เลยว่าเหมือนนาแตนจะมาสั่งสอนอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าณแตนเหมือนยังไม่ไปไหนอะดินะณตอนนั้นต่อให้มีการเผาศพไปแล้ว
เหมือนเขายังคงวนเวียนอยู่ในครอบครัว
เรื่องนี้มันเหมือนมีมีลางขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะ ใช่ครับ
ลางจากนกแสกตามความเชื่อก่อน
เขาบอกว่าสมัยก่อนนะนกแสกบินข้ามหลังคาบ้านใครบ้านหลังนั้นจะมีเคราะห์
ใช้คำว่ามีเคราะห์แต่บางคนก็จะตีความไปว่าโอ้โหมีคนตายไปเลย
แต่อันนี้หนักไม่ใช่แค่บินข้ามหลังคา เกาะหลังคาเลยอะ
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าจะมีคนในบ้านเนี่ยใครสักคนหนึ่งจะมีเคราะห์
ผลสุดท้ายหวยมาตกที่ณแตง

เหตุการณ์ผ่านมาเขาไม่มีอะไรก็แต่เขาก็จะมีคนเห็นน้าแตนอยู่เรื่อย
เพราะว่าหลังจากถามยายกับถามร่างทรงเขาบอกว่ายัง ไม่ถึงคาดครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอายุไขเขาถูกกำหนดมาสมมุติ

ก็ต้องนับไปสมมุตินับไปถึงหกสิบปี

ผมว่ามันก็ทำตามความเชื่อของคนไทยเรา

ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา

อันนี้คือเรื่องสุดท้ายที่จะเล่า
และถ้าฟังดี
ถ้าไล่ไทม์ไลน์เหมือนเป็นเรื่องแรกด้วยนะ

และอีกอย่างคือเจอเจอในบ้านอะ

เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่า
เราได้ฟังเรื่องของคุณสอนนักเล่า
หนึ่งในนักเล่าจากโซเชียลไปแล้ว
แล้วก็การันตีแล้วก็รับรองได้ว่า

ขอบคุณครับที่เอาประสบการณ์เรื่องนี้

จะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่
ส่วนจะมีนักเล่าท่านไหน

แต่ละคนมีวิธีเล่าที่แตกต่าง

ทุกสื่อโซเชียลมีเดียของไทยรัฐ

วันนี้เราสองคนลาไปแล้วฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ